เจนุ้ยแน่นอนแต่ชีวิตคุณผู้ชมขามันไม่ได้มีแต่เรื่องตลกเรื่องซีเรียสจริงจังดีเจนุ้ยเขาก็เป็นกระบอกเสียงได้ดีเหมือน
เรื่องเครื่องเป่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันยัง ไงดี เออเขาก็กลัวกันเรื่องโควิดใช่ไหมคุณ แต่เรื่องรักษาสุขอนามัยหลายคนเนี่ยต้องใส่ใจกันมากขึ้นดีเจ นุ้ยเขาออกโรงแชร์เลย เรื่องเครื่องเป่าตรวจแอลกอฮอล์ของตามด่านตรวจต่างๆนี่นะ เออเห็นนางโพสต์อยู่ อา อืม จ้ะ ค่ะ

พี่นุ้ยนี่นะคะเขาเกิดข้อสงสัยถึงประเด็นเกี่ยวกับด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ไง
อุปกรณ์เครื่องเป่าแอลกอฮอล์ต่างนี่นะ

แต่ว่าเครื่องที่ใช้เนี่ยมันใช้ร่วมกันนะ
แล้วจะมาขอฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ย
เจ้าหน้าที่บางด่านอันนี้นะเขาอาจจะไม่ยอมก็ได้

เครื่องมันจับแอลกอฮอลเครื่องไม่สามารถเปลี่ยนหลอดได้อีก
แล้วคนที่พูดง่ายนะ
นุ้ยบอกว่าอยากทราบถึงมาตรการการป้องกันสุขอนามัย
เจ้าตัวก็เลยแชร์เรื่องนี้นะคะกับคุณน้องทอปัด

ท็อปปัดลูกฝากถามไปยังเจ้าหน้าที่ให้หน่อย
นอกจากนี้ก็เมาส์ไปถึงเรื่องที่เพื่อนในวงการพิธีกรนี่นะ

จริงหรือเปล่าไม่รู้เมาส์ใครนะไปฟังเลยค่ะ
ถ้าเราจะต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยกัน
เป่าว่าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล
เพราะฉะนั้นอยากให้มีการพิสูจน์ให้เราเห็นเหมือนกันว่า

เราให้ความร่วมมืออยู่แล้วเพราะนุ้ยเป็นคนไม่ดื่ม

ใช่เป็นที่ดูดที่ดูดซ่วม

เราก็มีมาตรฐานในรูปแบบของเรา

เพราะว่าเพราะว่าเขาก็จะมีเขาก็จะมี สายแบบว่าสายลดราคาลดแรกแจกแถม

แต่พอดีว่า มันมีการเปรียบเทียบราคาเกิดขึ้นไง
แต่นุ้ยก็ถ้าพูดตรงนี้คือไม่ได้ลงสู่สนามการแข่งขันกันการแย่งชิง
เราขอรักษาเสถียรภาพของราคาเอาไว้ก่อน
ใครจะลดลดไปไม่เป็นไร สไตล์ใครสไตล์มันราคาถูกหรือแพงขึ้นอยู่กับคุณลูกค้า คุณลูกค้าโอเคก็ถือว่า happy win-win กันทั้งคู่ ใช่ พี่นุ้ยนี่อยู่วงการนี่ถือว่าทุกรุ่นนะ เออรุ่นเล็กก็ได้รุ่นใหญ่ก็ได้เพราะอยู่มานานแล้วเหมือนกันจะเรียกพี่แกว่ารุ่นเล็กรุ่นใหญ่ได้หมด ใช่ แซวกันขำๆ ใช่ ได้หมด